มาตามหากันต่อครับท่านผู้ชมครับกับชายวัยสี่สิบหกปีที่หายตัวไปที่เขานางนอนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะฮะ ค่ะ
ไม่ใช่เทือกเขานางนอนที่แม่สายเชียงรายนะครับ
เราก็ตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ชายคนนี้ก็คือนายสุกเกษมสอนเท่าอายุสี่สิบหกปีนะครับ
ก็ขึ้นไปที่เขานางนอนที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตั้งแต่เมื่อห้าวันก่อนนะฮะกลางดึกคืนวันเสาร์ที่สิบสามเมษายนวันสงครานไปกับเพื่อนบ้านแล้วก็ลูกเขย
มองจาก ภาพไกลไปเนี่ยถนนสายล่องใต้เนี่ยเห็นไหมคุณเขียนมาสอน

นายสุกเกษมขึ้นไปช่วงกลางดึกวันเสาร์นะครับ ไปเก็บรังพึ่ง
ความจริงไปตั้งแต่ช่วงเย็นนั่นแหละนะฮะจังหวะมืดพอดี
กับเพื่อนบ้านและลูกเขยจะไปหารังพึ่งเพื่อเอาน้ำพึ่ง
ซึ่งเพื่อนบ้านกับลูกเขยบอกว่าตอนที่ลูกเขยปีนขึ้นมาบนต้นไม้
เพื่อจะเอารังพึ่งจะเอาน้ำพึ่งเนี่ยนะปรากฏมันมีฝูงพึ่งแตกรังด้วยนะครับ
นายสุกเกษมเข้าใจว่าอาจจะโดนพึ่งต่อยหรือจะเห็นอะไรยังไงก็ไม่รู้ล่ะ
แต่อยู่ดีตะโกนออกมาบอกว่ากูไม่อยู่แล้วแล้วก็วิ่งหนีขึ้นเขาไปเลย
คือจุดที่หาน้ำพึ่งตรงเทือกเขานางนอนกับบ้านของนายสุกเกษมเนี่ย
ก็ไม่ไกลกันมากนะไม่ไกลกันเท่าไหร่ไม่กี่กิโลนะครับ
แต่จุดที่วิ่งหนีหายขึ้นไปอะ แล้วก็ไม่กลับลงมาอีกเลยเนี่ย
ตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหน ซึ่งหากันมาห้าวันแล้ววันนี้วันที่ห้ายังไม่เจอ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองและชาวบ้านเป็นร้อยคนนะฮะ
สุนัขดมกลิ่นด้วยหาไม่เจอฮะ ซึ่ง การทำงานเนี่ยพยายามที่จะหาตลอด
ไปเจอจุดห่างจากจุดที่เป็นต้นไม้ที่เขาไปเอารังพึ่งกันเนี่ย
สูงขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะเจอเสื้อผ้าเจอรองเท้าบูธ
เจอไฟฉายคาดศีรษะของนายสุกเกษม แต่หาตัวไม่เจอ
หายังไงก็หาไม่เจอนะครับวันนี้วันที่ห้านะครับ
เจ้าหน้าที่เป็นพันคนนะฮะสลับสับเปลี่ยนปูพรมกันขึ้นหา
วันนี้ก็ไปตั้งแต่เช้าไปจุดที่เป็นร่องน้ำแนวซอกเขาที่ว่า
นายสุกเกษมอาจจะเดินหลงหรือว่าตกลงไปหรือเปล่า ตอนเช้าแบ่งกำลังสิบชุดเดินค้นหาเดินเท้านะครับ ไปทางฝั่ง
ทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันตกรัศมีห่างจากจุดที่เจอเสื้อผ้ากับรองเท้าของผู้สูญหาย
เดินไปหนึ่งกิโลเมตรก็ไม่เจอช่วงบ่ายไปทางฝั่งทางทิศใต้บ้าง
ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยเป็นป่าทึบแล้ว ก็ไม่เจอเนี่ยฮะเห็นไหมไปกันหลายคนนะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานอยู่สองอย่างครับตอนนี้คือนายสุกเกษม
ช่วงคืนวันนั้นสิบสามเมษายนเนี่ยที่อยู่ที่ป่าเขานั่งนอนเนี่ย
อาจจะตกใจแล้วก็วิ่งตะเลิศแล้วมันมืด จะตกลงไปที่บริเวณตีนเขาหรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นทางลาดลึกลงไปด้วยมันเป็นซอกเป็นหน้าผาที่มันมีซอกอยู่
ก่อนจะถึงหน้าผาที่เป็นจุดจะขึ้นเขานางนอน
แล้วพอตกลงไปแล้วอาจจะไม่สามารถส่งเสียงหรือว่าสื่อสารขอความช่วยเหลือได้
ถ้ายังมีชีวิตก็อาจจะหมดแรงไปแล้วตะโกนขึ้นมาไม่ไหว
หรือสอง เดินหลงเข้าไปในป่าลึกอีกแล้วหาทางออกไม่ได้ นะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะ
คุณระวีการคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยได้ข้อมูลบอกว่าในจุดที่นายสุกเกษมหายไปเนี่ย
ถ้าเอาเข้าจริงเลยนะจากต้นไม้หรือว่าจุดที่เจอเสื้อผ้าเนี่ย
หันหน้าขึ้นไปตรงเขาเนี่ยเป็นหน้าผาแล้วมีซอกค่ะซอกหินเป็นหลืบร่องลึกลงไป
ที่เจ้าหน้าที่คาดว่าจะตกลงไปไหม อืม ถ้าออกไปทางขวาหรือไปทางซ้าย
หรือถอยหลังกลับก็แล้วแต่เนี่ย ยังไงเนี่ยเจอถนนเจอบ้านคนแน่
เพราะมันไม่ใช่ป่าทึบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าออกขวาออกซ้ายข้างหลังเนี่ยยังไงต้องเจอ
แสดงว่ามุ่งหน้าอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ไปไหนเข้าป่าลึกหรือว่าตกลงไปข้างล่าง
แล้วจุดที่เป็น ที่เขาไปเจอรังพึ่งกันเนี่ยนะบนเนินเขาเนี่ย
ถ้าชาวบ้านแถวนี้ที่เขาบอกอะ รังพึ่งที่ไปหากันในวันนั้นเนี่ย ใหญ่ประมาณหนึ่งวา

แต่บอกว่าไม่มีใครไปเก็บรังพึ่งรังนี้ออกมาได้สักที
ชาวบ้านพยายามไปเก็บมาแล้วครั้งหนึ่ง

ไม่สำเร็จ แล้วเพื่อนบ้านกับญาติญาติของนายสุกเกษมก็ยังคุยกันถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่นางนอน
อาจจะเป็นเรื่องบังตาหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ
มีคนเคยหลงนะฮะมีคนเจ็ดคนหลงขึ้นไปบนเขานางนอน
จากคนที่เป็นคนพูดภาษาใต้สำเนียงใต้พอลงมาพูดภาษากลางก็มี

ก็เห็นญาติยาดของคนที่ศูนย์หายเขาก็ทำพิธีคืนน้ำผึ้งที่ได้จากต้นไม้ใหญ่
ในป่าเทือกเขานางนอนด้วยไงเหมือนกับเป็นการขอขมาเจ้าที่
ทางเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรแบบเนี้ย แล้วตั้งแต่วันแรกที่หายเนี่ยที่หากันเนี่ยก็ทำทุกอย่าง
เชิญร่างทรงเชิญหมอผีศัยศาสตร์นิมนต์พระอะไรมาเปิดทงเปิดทางกันหมด
ทำมาทุกวันก็ยังไม่เจอค่ะวันนี้ก็เหมือนกันครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงไปในพื้นที่เนี่ย
ได้ยินชาวบ้านตะโกนบอกว่ามีเจ้าแม่นางนอน
มาเข้าสิ่งร่างชาวบ้านคนหนึ่ง นี่ฮะ บอกว่าตัวเองไม่มีที่อยู่ อืมนี่ไง
ทำไมไม่ตั้งศาลให้ โอ้โหชาวบ้านเนี่ยโอ้โหตกออกตกใจ

นายปียนัยอักษรทองเป็นชาวบ้านที่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าแม้จะล่วงเลยมาห้าวันแล้ว
แต่เขายังมั่นใจว่านายสุกเกษมยังปลอดภัยยังมีชีวิต
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์นะ
คือเขาไปหาน้ำพึ่งด้วยกันนี่แหละนะ
เล่าเหตุการณ์ในช่วงที่ได้ยินเสียงร้องของนายสุกเกษมครั้งสุดท้าย
ก่อนจะวิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วก็หาไม่เจอ
ทีนี้เราก็ไปจับพึ่ง
ก็วาดพึ่งลงถึงพึ่งมันดังอือเม็ด ของเขาเลย ถึงถ้าแกตกใจผมหวานนะแกกุบดัง

ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าแกวิ่งไปทางไหน

ผมถึงกลับมาเรียมปั๊มทุกคน
ทีนี้ค่ะทางลูกสาวบุญธรรมของนายสุขเกษมนะคะ
นางสาวนรไทยอินทาเกตก็บอกว่าเสียใจ
ที่วันนั้นเนี่ยห้ามพ่อไม่ได้
พ่อบอกว่าจะไปเที่ยวเขานางนอนคือจะไปให้ได้อะค่ะ
คือลูกสาวบุญธรรมบอกว่าห้ามแล้วห้ามอีกอย่าไปเลยมันอันตราย
พ่อไม่ฟังพ่อแบบอยากไปให้ได้
ตอนนี้ถึงแม้ว่าพ่อจะหายไปห้าวัน
แต่ก็เชื่อว่าพ่อจะยังปลอดภัยอยู่ค่ะ คิดว่าพ่อยังอยู่ ค่ะก็ยังปลอบใจตัวเองว่าแกก็ยังอยู่ แกไม่ไปไหนหรอกแกอยู่ตรงนั้นแหละแกเคยพูดว่าอยากจะมาเที่ยวเขาอยากจะมาดูอยากจะมาดูว่า
จับพึ่งยังไงทำกันยังไงแต่หนูก็บอกว่าอย่าไปเลยพ่อเขาที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่บ้านมัน
ที่บ้านมันเป็นเขาแบบลาบแต่ก็ไม่สูงนะ
แต่ที่นี่เขามันสูงมันเป็นป่ามันมันเป็นป่าแก่
แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าเอออย่าไปเลยพ่อมันมันอันตราย
หนูว่าอย่างเงี้ยแกก็ไม่ฟัง
เจ้าหน้าที่ก็ยังเดินหน้าค้นหานะคะ
วันนี้ก็ปูพรมค้นหาสี่ทิศเลยค่ะในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
จากตัวเขานางนอนนะคะแต่ว่ายังไม่เจอ
ยังไร้วี่แววของนายสุกเกษมนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะระดมกำลังค้นหาในพื้นที่ทางทิศเหนือ

โดยเฉพาะจุดที่ยังสงสัยก็คือที่บริเวณตีนเขา
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามันเป็นทางลาดแล้วก็ลึกเหมือนเป็นเหวอะ
แล้วก็มันจะมีจุดที่จะเป็นหน้าผาของเขานางนอนด้วย
ตรงนี้ก็จะค้นหาไปจนถึงจุดที่ลึกที่สุดเจ้าหน้าที่จะไป
คือเขาแบ่งเป็นทีมสิบคนเรียงหน้ากระดานค้นหาค้นหา
จุดที่เป็นเหวลึกเนี่ยเขาก็จะดูดูหมดทุกจุด

ใช่เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าตัวเจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังด้วย